เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของพักแล้วก็หารือถึงความเป็นไปได้
ซึ่งนายพิธาเนี่ยเสนอนะครับเสนอตัวว่าไทยเนี่ยนะครับ
พร้อมเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมระดับภูมิภาคแล้วก็ย้ำจุดยืนว่า
นะครับเข้าพบนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและตอนนี้ก็เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลอยู่
โดยมีนายพริศวัชรศิลป์หรือว่าคุณไอติมนะครับผู้จัดการการรณรงค์สื่อสารนโยบายพรรคก้าวไกล
เขามาเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพไหมจัดงานในครั้งต่อไป
ซึ่งไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพครั้งสุดท้ายก็เมื่อปี สองพันสิบสอง คุณผู้ชม นอกจากนั้น
นายพิธาได้แสดงจุดยืนถึงนโยบายของนะครับ พักให้ความสำคัญคือนโยบายสามดีนะครับ
ที่ประกอบไปด้วยการเอากองทัพออกจากการเมืองไทยเรียกว่าไงนะดอม
Demilitarize ฮะ อ่าแล้วการทลายทุนผูกขาด อันนี้ดี
แล้วอีก D หนึ่งกระจายอำนาจคือ นี่ครับ สาม ดี นะครับ แล้วก็ decentralize
ของทางก้าวไกลเขา นอกจากการเข้าพบหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้ว
คนของพรรคก้าวไกลแล้ว World Economic Forum ก็เข้าพบผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยด้วย
เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจของเพื่อไทยด้วย
หมื่นบาทดิจิทัลอะนะ อ่านั่นแหละนั่นแหละ
แต่พี่เบิร์ตเอาจริงนะที่ผ่านมา
นอกจากเราเห็นการปรากฏตัวของคุณพิธาตามที่ต่างแล้วอย่างหนึ่งอะ
ที่เรามักจะมองคือท่าทาง

หรือว่าเวลาที่ยืนถ่ายรูปเนี่ยท่ามือแบบนี้
คือคุณพิธาทำเนี่ยนะมันดูแบบเออมันดูกลมกลืน

คุณนัทพงศ์ คุณนัทพงศ์ คุณนัทพงศ์ทำมือแบบนี้ ยังไงคะ อ่านี่เลย พี่

เออเห็นไหมมันไม่คือไอ้เจ้ามือไว้ตรงไหน อ่ามือมือไว้ตรงไหน พี่

ไม่รู้ว่ามันจะเอามือไว้ตรงไหนถ้าต้องยืนอะดอม

ลองทำดิลองทำดิลองเอามือประสานดิ
ประสานเหรอ อย่างนี้เหรอ เออ แบบแบบนั้นแบบนั้นเออ

แข็ง หรือเขาขึ้นมาหน่อย เออ ทำมืออย่างนี้ได้ไหม

ใช่ อยากรู้ เป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว
อยากรู้รหัสท่าภาษากายพี่เบิร์ต
คือมีคนเขาไปหาข้อมูล
ว่าเวลาคุณพิธาปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนแล้วทำมือเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้
ส่งสัญญาณอะไรยังไงไปถึงต่างประเทศอะไรยังไงหรือเปล่า
นี่มีการเอาไปเปรียบเทียบกับผู้นำของเมืองนอก

โดยทันตแพทย์อภิชาติลีนานุรักษ์
ถอดรหัสภาษากายของนายพิธาระบุว่าท่านี้คืออะไร
การวางมือตามภาพนี้ในทางบุคลิกภาพ
เป็นการแสดงความสุขุมควบคุมและเฉลียวฉลาดครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้คำว่าอะไรแต่ฝรั่งเขาเรียกว่า

สติปเพิล สติปเพิลเหรอ สติปเพิลบางคนเรียก power sphere
เหรอ Power Sophia อ๋อ เออ แล้วก็เอาภาพอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมัน
อังเคลาแมเคิลนะ ก็ทำท่ามือเดียวกันเลยเนี่ยคล้ายๆกันอะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ภาษากายอธิบายถึงมือสามเหลี่ยมว่ามีหกลักษณะ
โอ้โหเฮ้ยมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคุณผู้ชม เอาเป็นยัง ไงบ้าง เออ ลองไล่ ลองไล่ไปเลยนะ
หนึ่งหนึ่งมือสองข้างประกบกับนิ้วกลางเดี๋ยวพี่จะทำนะ
ครับอ่าประกบกันนะฮะนิ้วเนี่ยกางออกนะครับ
ปลายนิ้วสัมผัสกันอยู่ระดับอกสื่อสารว่าอย่ายุ่งกับฉัน

มือสองข้างประกบกันนิ้วกลางออกปลายนิ้วสัมผัสกันอยู่ระหว่างอกล่าง
ล่างตรงไหนวะ อกล่างนี่มั้ง สื่อสารว่ายินดีเจรจาอกล่าง อกล่าง ค่ะ

มือสองข้างประกบกันนิ้วกลางออกปลายนิ้วสัมผัส
ลดระดับต่ำลงมาเกือบถึงหว่างขา
สื่อสารว่าให้อีกฝ่ายพูดก่อน
แสดงว่าอันนี้คือมือสองข้างประกบกันเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับระดับถูกป่ะ
นี่คุณคิดคุณคิดห้ามือสองข้างประกบกันนิ้วกลางออกไป
สัมผัสการทำให้มุมเกือบระนาบเดียวกันสื่อสารได้ว่ายังไม่ตัดสินใจ
นี่นี่แบบแบบรูปร่างกลาง นี่ยังไม่ตัดสินใจ เออนะครับอ่า อ่า อ่า
เวลาดอมไปที่ไหนถ้ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ยกมือแบบนี้
อ๋อพี่เบิร์ตจะได้รู้ อ๋อ คนที่เขามาดูแลเขาจะได้ตัดสินใจได้ว่า
รู้ว่าดอมยังไม่ตัดสินใจ เออ เผื่อต้องการข้อมูลเพิ่ม
ต้องการข้อมูลเพิ่มครับเอาหกมือหนึ่งมือหนึ่งข้างกลางออก
ส่วนอีกมือแตะกลางฝ่ามือสื่อว่ากังวลอ่า
แต่คือครูฝนนะ
ครูฝนน้ำฝนพักดีที่เป็นครูสอนแบบ
บอกว่าเนี่ยคุณพิธาคือดูก็รู้แหละ
ว่ามีการเรียนทางด้านเรื่องบุคลิกภาพสังเกตท่าทาง
เอาง่ายแค่แบบยกมือบ๊ายบายเขาจะไม่แบบบ๊ายบายแบบนี้
เขาจะแบบมีการล็อกข้อมือเออเขาจะเขา จะมีการล็อกข้อมือนี่แหละค่ะทุกอย่าง อ่า
คือเหมือนกับว่าเรียนจน ดึงนำมา ใช้ได้แบบเป็นธรรมชาติอ่า อ่าเออนี่ เออ
ครับ เออเราทำมันไม่คือนะ ต้องฝึกกันหน่อย เออ